ถ้ามันทำแล้วมันไม่มีประโยชน์กับคนอื่น

ต่อผู้คนได้จริงๆบ้างอะ

ชื่อต่อครับครับ ขายวัสดุก่อสร้าง ทำอะไร อายุเท่า
ท่าไหร่ สามสิบแปดครับผม คนเรามันไม่ค่อยชอบรักษาความสัมพันธ์กว่านะ

เวลาชักว่าวเป็นครั้งแรกอะไรแบบเนี้ยครับ
กูไม่เคยลืมวันแรกที่ กูชักว่าวเป็นเลยแต่ผม

ใครก็ตามที่จะมาเป็นเน็ตไอดอลสายโป๊สายแก้ผ้า

แปลว่าคุณแก้มาแล้วมันจะต่างกับคนอื่นยังไงอะ

ขึ้นไปใหญ่จนไม่รู้จะใหญ่ยังไงแล้ว
มันก็ต้องต่อสู้กันในวิธีอื่น

มันก็ยังมีพื้นที่อยู่ดี
เพราะว่าก็สารภาพแล้วก็เป็นชายฉกรรจ์
ก็มีโผล่ๆมาแอะๆแล้วก็ไปดูบ้างอะไรเงี้ย
แต่เราจะมีความรู้สึกว่าธรรมดานี่แก่นี่
แก้ชุยๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนเลย

มันจะได้รับการสนใจเสมอ
และพี่มีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
พี่ก็เคยปรามาสออนไลน์เหมือนกัน

มันเป็นพื้นที่อิสระคนก็ลงไปทำกากเกียน

เพราะว่าเราอัดอั้นกับสื่อขนบ
กับกฎการเซ็นเซอร์มานาน
เวลาเราทำอะไรออนไลน์ต้องกะเกียน
ตลกเฮฮาสนุกล่าเริงด่าทอไว้ก่อน

แต่พอพี่ลงมาคลุกคลีในสื่อสังคมออนไลน์
ได้ทำความรู้จักคนที่เสพสื่อออนไลน์

คนในออนไลน์ก็คือ
ตัวแทนของคนทั่วไปอะที่มีชีวิตอยู่จริง

อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
และก็ อะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น

แต่พอวันนี้มาทำสื่อออนไลน์

พี่จะไม่ตลกเพื่อให้มึงลืมความทุกข์โศก
พี่เปลี่ยนเป็นมึงมีปัญหาอะไรมึงว่ามาเลย
คุยกันเลยเดี๋ยวกูช่วยมึงคิดเลย
เขาเรียกว่าไม่อ้อมค้อมละ อ่า อืม

ก็คืออาจากที่กูจะใช้ความสนุกกูทำให้มึงสบายใจ
เป็นวันเนี้ยมึงมึงไม่ต้องอ้อมค้อมมึงพูดมาเลย

คุยกับเขาได้แบบไม่มีอคติ
นี่คือสิ่งที่อย่าหาว่าน้าสอนเห็น
เราคิด คอนเทนต์นี่แบบยุค สี่จุดศูนย์ เลยนะ

แก้ปัญหา เพราะว่าออนไลน์มันคืออะไรที่ตรงไปตรงมา
เราพิสูจน์ทราบได้เลยว่าใครดูอยู่อายุเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นวิธีการปฏิบัติต่อคนดูในออนไลน์
จึงต้อง เรียวมาก ชัดเจนเข้าประเด็น
ผมชอบที่จะได้เห็นทัศนะของผู้คน

วิธีการถ่ายทอดวิธีการตัดต่อเนื้อหา

ขุดในการดึงส่วนอะไรบางอย่างที่มัน ที่เขาอาจจะเก็บเอาไว้อะ
แล้วมันจะมีปีที่สองปีที่ห้าปีที่สิบผมเชื่ออย่างนั้น เป็น
กำลังใจครับและเฝ้าดูไทยรัฐทอล์กอยู่เสมอครับ